คุณผู้ชมครับรถกระบะคันนี้เนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่ารถเขาเสีย

คุณอรัชพรกับคุณผู้ชมเชื่อไหม
ถ้าเชื่อกดหนึ่งไม่เชื่อกดสองอะ เขาบอกว่าแล้วเขา อันนี้คือเสียสองคันเลยใช่ไหมคะ
เสีย อ่าเชื่อเชื่อ อ่าชาวบ้านน่ะชาวบ้านเขาเชื่อไหมชาว อะเชื่อก็ได้ ก็ได้เชื่อก็ได้อะแล้วยังไง
ครับเป็นภาพเหตุการณ์นะครับรถกระบะแต่งซิ่ง
คันนะฮะมีเรื่องกันมาแต่ไม่รู้ว่าทะเลาะอะไรกัน
นะมีคันหนึ่งขับปาดหน้านะครับ
งไปปาดหน้าแล้วก็จอดขวางถนนขวางทาง
รถคันอื่นคราวนี้เขาสัญจรไม่ได้สิ
จากนั้นก็เบิ้ลแบบนี้นะฮะ

ควันดำชาวบ้านเขาโอ้โหทำไมทำอย่างนี้
ออกมาตะโกนต่อว่ากันแล้วก็ถ่ายคลิป

พอรถกระบะทั้งสองคันได้ยินเสียงไซเรน
จากรถตำรวจมานะครับก็รีบขับหนีไป
แต่ก่อนไปก็ยังปล่อยควันดำโชว์อีกรอบหนึ่งนะฮะ
เพจเจ๊ม้อยวีพลัสนะครับนำคลิปนี้มาแชร์ต่อ
ระบุข้อความว่ากลางเหลือเกิน
ถนนนะคะไม่ใช่ที่มาอวดเบ่งประกาศศักดา
มีปัญหาก็คุยกันอย่าทำเช่นนี้
พร้อมระบุพิกัดว่าเกิดขึ้นในตะบนมาบตาพุธอำเภอเมืองระยองฮะ
ส่วนความคิดเห็นของคนในโลกออนไลน์ส่วนใหญ่ประนามสิครับ
ประนามกับพฤติกรรมเนี่ยนะฮะเรียกร้องให้ตำรวจจับให้หมด
พวกสายหมอบควันดำท่อดังดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
และต้องยึดรถจำคุกสถานเดียว
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่สี่แยกเนินพยอมเทศบาลเมืองมาพตะพุธอำเภอเมืองระยองฮะ

คันหนึ่งโหลดเตี้ยสีเขียวนะฮะกับสีเงิน
สีเงินเนี่ยมีปากเสียงกับคนขับรถฟอร์จูเนอร์
ทำให้ทั้งสองคันปล่อยควันดำก่อนจะไป

แต่เมื่อคืนก็มีรถจักรยายนมาเบิ้ลเครื่องเสียงดังอีกหลายรอบ
เขาก็ไม่รู้ว่าพวกนี้เป็นใครมาจากไหน
รู้เพียงว่าเป็นคนเก็บเงินอยู่ในตลาดลานปูนนะฮะ

ไม่ถูกต้องเลยครับไม่ถูกต้องเพราะมันจอดฝังสองคันเลยฝังถนนนะนะรถก็ติดยาวเลยผมก็เดินไปบอกเขา บอกไอ้คันสี สีเขียวนะบอกว่าให้
เลื่อนรถลงหน่อย เขาใส่ผม
เลยโวยวายจะล่อผมไม่ได้ เรา เราว่าเมื่อคืนก็มาเบิ้ลอีกนะ คือต้องมอเตอร์ไซค์เบิ้ลอีก เขาเอามอไซค์มาเบิ้ล ใช่ตอนตอนทุ่ม ทุ่มเศษหนหนึ่ง แล้วก็สองทุ่ม สองทุ่มสี่สิบหนหนึ่ง แล้วก็เที่ยงคืน
กว่าหน ครับผม คืนนี้เหรอ เบิ้ลหมายความว่าไงประกาศสัปดาห์ไง น่าจะ น่าจะกาศักดา
นายสมหวังผ่องสุวรรณอายุหกสิบสามปี
เป็นที่ปรึกษาชุมชนวัดมาพตะพุธเล่าด้วยบอกว่า
บริเวณนี้มักจะมีรถมาเบิ้ลเครื่องไม่รู้ทำไมเลือกตรงนี้ก็ไม่รู้
มาปล่อยควันดำเสียงดังตลอดเวลาเลย
แจ้งตำรวจไปก็ไม่เห็นมาจับสักทีปล่อยประละเลย
ผมไม่ได้พูดนะนี่ที่ปรึกษาชุมชนเขาพูด
ก็เรียกร้องให้ตำรวจมาจัดการหน่อยได้ไหม มาบตาพุดมันคนในเมือง
ไม่รู้ว่าลูกท่านหลานใครผมฝากด้วยเถอะช่วยบอกหน่อยอย่าทำแบบนี้เลย ล่าสุดวันนี้นะคะที่สภ.มาบตาพุธจังหวัดระยองอะค่ะคนขับกระบะทั้งสองคันมารายงานตัวแล้วนะ ทั้งคันสีเขียวทั้งคัน ครับ อ่า
บรอนเลย เขาบอกแบบนี้บอกตำรวจว่าโอ้คุณตำรวจพอดีวันนั้นเนี่ยแหมจังหวะมันจริงเลยนะ เกียร์มันพัง เพิ่งประสบอุบัติเหตุมาเกียร์มันก็เลยไม่สามารถเข้าเกียร์ถอยหลังได้เอาแล้วนี่ ครับ ยังไงยังไง อ๋อ
ถอยหลังเข้าซองมาเหรอคะซ่อมแล้วมั้ง ใส่ซ่อมแล้ว ซ่อม หายพอได้ยินเสียงไซเรนรถตำรวจมันหายนะ
อ๋อเหรอเออคือพ่อบอกว่าเพิ่งประสบอุบัติเหตุมา
เกียร์มันพังมันเข้าถอยหลังไม่ได้เลยต้องเหยียบเร่งเครื่อง
คนเลยเข้าใจว่าเขาเบิ้ลเครื่องแต่จริงแค่เหยียบเร่งเครื่อง
พอเร่งเครื่องแล้วเกียร์ถอยหลังเข้าไม่ได้เนี่ย
ควันมันก็เลยดำตำรวจบอกโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร

จะให้มาตรวจสอบควันดำว่าผิดกฎหมายไหม
เรื่องต้นยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับ

อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ